สวัสดีพี่พีชพัชราด้วยนะคะ

บอกว่าน้องพีชเป็นคนหล่อ

สาวต้องแบบโอ้โหมาลุมมาตุ้มเนี่ย

เอาจริงๆเราเป็นคนที่แบบคุยกับชาวบ้านไม่รู้เรื่อง
กับเพื่อนอะได้แต่เวลาสมมติว่า
จะคุยกับใครปุ๊บอย่างเงี้ยจะเอ๋อแดกเลย

แล้วแฟนที่ผ่านมาคือเราไปจีบเขา

เพื่อนเราจะแบบจะเป็นคนที่รับสายตลอดเวลา

แสดงว่าเรื่องความเจ้าชู้นี้ตัดไปเลย

เปล่าวะถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้มันก็ต้อง

เออมันก็ดีเหมือนกันนะที่มันเกิดขึ้นกับเรา

เออทุกวันนี้เราใช้ชีวิตเรามีความสุขดีว่ะ
แล้วจะโสดอีกนานไหมคะคิดว่า

หรือว่า ทุกอย่างมันมันมาเองในแบบของมันอะอืม

บนพูดว่าเข็ดไม่ได้ เพราะว่า
จริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะคุยกับคน ที่ทำงานเหมือนกัน อืม

มันดัน happen ที่จะเป็นคนที่ดันทำงานแบบเดียวกัน แค่นั้น อื

คืออาจจะไม่ได้เป็นคนที่ทำงานด้านนี้เลยก็ได้

คนก่อนหน้านี้ คนก่อนหน้านี้
ผู้หญิงฉลาดกับผู้หญิงสวยเลือกแบบไหนคะ เออผมว่า

การที่เราอยู่กับคนคนหนึ่งเราอยู่กับนิสัยเขา

เพราะว่าเวลาเราทะเลาะกับคนเราไม่ได้ทะเลาะเพราะว่าเธอไม่สวย
เราทะเลาะเพราะว่าทำไมเธอถึงคิดแบบนี้
ทำไมเธอถึงนิสัยแบบนี้มากกว่า อื

สมมติถ้าถามว่าถ่ายรูปแล้วว่าไม่ให้ถ่ายอย่างเงี้ย
บางทีแบบฉันทำงานอยู่
แล้วเดินมาขอถ่ายรูปในจังหวะที่มันให้ไม่ได้มันก็ให้

ว่าแล้วขอรบกวนถามเกี่ยวกับเรื่องนามสกุลจิราธิวัฒน์นี่มันโอ้โหใหญ่โตอลังการมากเลยพี่พีท

มัน มีญาติอยู่สองร้อยกว่าคนอะ

บางคนก็บอกว่าแบบใช้ชีวิตแบบลูกคุณหนูอะค่ะ

ก็ดีแต่ว่าตอนเด็กๆพ่อกับแม่มันไม่ตามใจเลยตั้งแต่
อยากได้ของเล่นคือแบบไม่เรียนได้คะแนนดีก็ต้องเก็บเงินซื้อเอง

คือเขาก็ไม่ได้แบบให้เราลำบากทุกอย่างนะ
แต่เขาก็ ให้เราแบบต้องลองต้องทำเป็นทุกอย่าง ค่ะ

ทำอาหารเองต้องมานั่งรีดผ้าตากนั่นนี่ไปเดินทางเองอะไร

เด็กๆอะได้เงินค่าขนมแบบวันละหนึ่งร้อยบาท

เสาร์อาทิตย์คือต้องเอาเงินเก็บจากหนึ่งร้อยบาทอะมา
ส่งไปทำงานตั้งแต่เด็กก็ทำนะ

มีบัตรแบบบัตรพนักงานเซ็นทรัลเลย

ที่พิเศษอะทุกคนจะเก่งตลอดเวลาเวลาเจอ หน้าเราอย่างนี้เหรอเออ

เราแค่รู้สึกว่าการที่แบบที่บ้านเราแบบมาถึงจุดนี้ได้

มันคือสิ่งที่เราแบบคติประจำใจที่เราโตมาคือ ค่ะ
เราต้องอดทนและเราต้องขยัน

เวลาแบบอยู่บ้านกดลิฟต์ลงมาแล้วเดินลงมาแบบ
ความรู้สึกที่มันมาเจอห้างสรรพสินค้าเลย
รู้สึกไงบ้างคะเซ็นทรัล มีโรงหนัง สนุก ดีชอบ
ก็มันสามารถแบบรู้สึกว่าลืมของแล้วก็มาซื้อได้

พูดถึงแบบความเป็นเท่าแก่น้อยร้อยล้าน
เป็นกระแส fever มากอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้างคะ?
ดีใจครับ happy มากที่แบบเออคนชอบอะไรเงี้ย อืม อืม
เราแค่คิดว่าวันหนึ่งเราก็อยากให้คนรู้จักทั่วประเทศ

คือมันมันเกิดเหตุการณ์ที่เอาจริงๆเราก็ไม่คิดนะ
ว่าแบบ มันจะมีเหตุการณ์ที่อยู่คนไปต่อแถวซื้ออะไรอย่างเงี้ย มัน อืม เออ

อยู่ๆคนจะตัดสินใจทำอะไรแบบเนี้ย

เพราะตัวเราเองก็ไม่ได้ตั้งรับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือตอนที่ เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ stalk out เออ
สองคือเราอะชีวิตอะบ้านรวยอะ
แต่ว่าทำไมต้องแบบไปรับบทแบบขับมอทรงมอไซค์อะไรอย่างนี้

เล่นอะไรที่เป็นแบบแนวดราม่าจนอยากพักบ้าง

แต่ภาคสองอันนี้ภาคแรกมันร้อยล้านมันจะล้างอาถรรพ์ได้บอก

ก็เลยไม่กดดันในเรื่องตัวเลขไม่มองตัวเลขเลย
ค่ะก่อนจะปิดท้ายจริงเขาบอกว่า
ทุกวันนี้ passion ในชีวิตของพีชคืออะไรคะ?
ผมเกลียดคำถามนี้มาก คือเป็นคำถามที่ เวลา ไม่ ปกติดาราต้องบอกว่าชอบคำถามนี้มาก

นี่คือ passion ที่เราแบบวิ่งตามว่าแบบฉันวันหนึ่งฉันจะทำให้ได้
แล้วมันก็ก้าวข้ามมาถึงณปัจจุบันนี้

ผมเป็นคนโรคจิตกับเรื่องความเป็นอมตะ

มันไม่สามารถเอื้อมถึงความถาวรได้

ก็วนเล่นในนู้นไงวนไปวนมาวนไปวนมาไปเรื่อย

จ้ารับรองนะคะว่าแว้นสนั่นลั่นโลก
ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องพีชพัชราเป็นทางการด้วย

จ้า ค่ะสวัสดีครั บ กล่าวสวัสดี ค่ะ

ส่งน้องข้างล่างเนาะ